สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพาเรทบันเทิงนะคะ
วันนี้เจอเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
วันนี้มีแต่ประเด็นร้อนให้เราได้ติดตามกันทั้งนั้นเลยนะคะคุณถึงแม้ว่าอากาศจะค่อนข้างเย็นชื้น
ใช่แล้ว มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่หลายๆคนกำลังจับตามองว่า
เอ๊ะรักจริงหรือหลอกนะล่าสุดเมพิชชนาธิ์ออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรก
กับผู้สื่อข่าวบันเทิงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะว่าคบกันจริงแหละกับเมซี่เจ
แล้วก็คุยกันมาแล้วสองปี ซึ่งอะต้องบอกเลยว่าสาวเมย์เนี่ยเขาก็วอนไปถึงบรรดาแฟนคลับนะคะ
ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าจะไม่ทำให้ฟอร์มการเล่นของเมซี่เจเนี่ย
ตกลงอย่างแน่นอนค่ะ
หลังเกิดบิ๊กเซอร์ไพรส์นักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ทีมชาติไทย
เมซี่เจชนาทิพย์สงกระสินประกาศความชัดเจนคบหากับนักแสดงสาวรุ่นพี่เมพิชชนาธ
ที่อายุมากกว่าถึง สิบสาม ปี ก็สร้างความฮือฮาทั้งวงการบันเทิงและกีฬา
พร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์และการคาดเดาไปต่างนานาถึงความสัมพันธ์ระหว่างเมย์และเจ
นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ได้เปิดใจแบบหมดเปลือกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
ตนคบกับเมซิเจจริงจังแต่ที่ยังไม่เปิดเผยเพราะเจเป็นนักกีฬาดัง
และอยากให้แน่ใจซะก่อนโดยไม่คาดคิดด้วยซ้ำว่าจะมีวันนี้
เพราะตนปลื้มฝ่ายชายในฐานะเป็นนักเตะขวัญใจในสนามหลังจากติดตามกันและกันมานานสองปี
พร้อมกับเปิดใจต่อว่าตนเองเจอความรักมาหลายรูปแบบ
แต่ในช่วงเวลาที่ชีวิตแย่ไม่เหลือใครก็มีนักเตะร่างเล็กเพียงคนเดียวที่สามารถพูดคุยได้
และพบว่าเมซิเจเป็นผู้ชายคนเดียวที่ไม่เคยทิ้งเธอไปไหน
ไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องความต่างทั้งเรื่องอายุหรือรูปร่างหน้าตา
ปัดข่าวว่าต้องการสร้างกระแสโดยยืนยันว่าจะไม่รับงานคู่ใดทั้งสิ้น
เพราะอยากให้แฟนนุ่มมีสมาธิกับการเล่นฟุตบอล
และอยากให้ทุกคนสบายใจว่าตนจะอยู่เป็นกำลังใจให้เจไปไกลที่สุด
ในเส้นทางสายอาชีพนักฟุตบอลเพราะเธอก็รักกีฬาฟุตบอลเช่นกัน
มารู้จักกันจริงๆมันก็เหมือน ก็แอบปลื้มกันอะ เขาปลื้มเราเราปลื้มเขาก็ติดตาม อืม
อยากเห็นเขาไปไกลที่สุดในสายอาชีพของเขา
มีบางเพจที่มาหาว่าเราจะโปรโมทตัวเองหรือเปล่า

แล้วเมย์ก็คงไม่ดังไปกว่านี้แล้วอะนะคะ
เมย์ไม่มีความจำเป็นใดจะต้องโปรโมทตัวเอง
ขอประกาศตรงนี้เลยว่าเมย์ไม่รับงานออกทอล์กคู่กันหรืออะไร
คือ ไม่อยากให้เขามีสมาธิกับฟุตบอลนะคะ อืม
ไม่ต้องคิดว่าเมย์จะมาหลอกเขาอะค่ะ
เพราะว่าเมย์ไม่ได้ต้องการผู้ชายหล่อรวย
เพราะ ว่ามันมีครบหมดแล้ว อืม อื
เมย์เมย์อยากมีความสุข
แล้วเขาก็คือความสุขของเมย์
ก็ขอ ขอ ก็เนี่ยแหละ
ก็ขอโอกาสให้เมย์ได้ลองคบดู
ไม่ต้องห่วงค่ะว่าเราจะพากันไปเกเลหรืออะไร
ช่วยเป็นกำลังใจให้เมย์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจด้วย
เป็นยังไงคุณ รักนี้ไม่มีโปรโมทนะจ๊ะ
คือคนรักกันเนี่ยเขาก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันและกัน
เมย์ขอเพียงแค่คนที่อยู่ข้างเมย์ค่ะ
ฟังแล้วขนลุกขนลุกจริงต้องบอกว่า
จากแฟนคลับกลายมาเป็นแฟนคลับ น่ารัก

แต่สาวเมย์เธอก็ยืนยันประกาศเลยว่าไม่มีการรับงานคู่
เพราะว่ากลัวว่านุ่มเจเนี่ยจะเสียสมาธิ
ถูกต้องแล้วเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะคะ
ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้แค่นี้จิ๊บเท่านั้นเอง